คุณผู้ชมมาตรการต่างที่เขามีการยกระดับมากขึ้น
เรื่องของการดื่มสุราต้องศึกษาเงื่อนไขกันให้ดี
เดี๋ยววันนี้เราจะพาไปตรวจสอบพื้นที่ทั้งที่เชียงใหม่ด้วยทั้งที่ชนบุรี
ด้วยนะคะดูเรื่องนี้กันหน่อยค่ะเพราะว่าทางเมื่อคืนเนี่ย
เว็บไซต์ราชกิจจานุเบกษามีการออกประกาศ
เกี่ยวกับมาตรการควบคุมโรคโควิดเพิ่มเติม
ก็ระงับการเพิ่มจังหวัดนำร่องท่องเที่ยว

อย่างที่คุณผู้ชมทราบเนี่ยนะคะตอนนี้
ส่วนใหญ่ของประเทศเราเป็นพื้นที่สีส้ม
ก็คือพื้นที่ควบคุมตอนนี้มีหกสิบเก้าจังหวัด
ส่วนที่เหลือเนี่ยอีกแปดจังหวัดก็เป็นพื้นที่นำร่องท่องเที่ยวสีฟ้า
อย่างชนบุรีชนบุรีแม้ว่าที่ผ่านมา
ตลอดอาทิตย์ที่ผ่านมาเราจะได้ยินตัวเลขผู้ติดเชื้อ

แต่ชนบุรีก็ยังเป็นพื้นที่สีฟ้านำร่องท่องเที่ยวอยู่นะคะ
ทีนี้ข้อกำหนดที่เราต้องศึกษาคือ
เรื่องของพื้นที่สีส้มเนี่ยอนุญาตให้กินอาหารในร้านได้
แต่นะห้ามดื่มเครื่องดื่มแอลกอฮอล์

ส่วนร้านอาหารในพื้นที่สีฟ้า
อนุญาตให้ดื่มเครื่องดื่มแอลกอฮอลในร้านอาหารได้

เริ่มเลยนะคะมีผลวันนี้
ทีนี้พอประกาศนี้ออกมาเนี่ย
ผู้สื่อข่าวของเราลงไปสำรวจตรวจสอบร้านรวงต่าง

เชียงใหม่เนี่ยเดิมทีเขาเป็นพื้นที่สีฟ้าบางอำเภอ
ตอนนี้ปรับเป็นสีส้มแล้วนะคะ
ร้านอาหารก็เปิดได้ตามปกติห้ามดื่มสุราห้ามดื่มเครื่องดื่มแอลกอฮอล์
ซึ่ง พอเราไปตรวจสอบค่ะคุณผู้ชม
ตอนนี้เขาก็ต้องการที่จะกำหนด

พื้นที่นำร่องท่องเที่ยวน่ะสีฟ้าห้าอำเภอเนี่ย
ต่าอำเภอแม่แตงแล้วก็อำเภอแม่ริม
ซึ่งตอนนี้เขาต้องการที่จะรักษาความสมดุล
ด้านความมั่นคงทางสาธารณสุข

ฟื้นฟูความเป็นอยู่ของประชาชนให้ใกล้เคียงกับภาวะปกติ
แล้วก็เลยมีการกำหนดให้พื้นที่ห้าอำเภอเนี่ยยังคงสามารถจำหน่ายเครื่องดื่มแอลกอฮอล์ในร้านอาหารได้จนถึงสามทุ่ม
เอาเป็นว่าคือแม้ว่าสวบคจะประกาศยังไง
อันนั้นคือการประกาศในภาพกว้างภาพรวมของประเทศ
แต่ว่าก็ต้องดูว่าแต่ละจังหวัดมีคำสั่งของคณะกรรมการควบคุมโรคติดต่อจังหวัดอย่างไร
คือเชียงใหม่เขายังเว้นพื้นที่อำเภอต่างซึ่งเป็นอำเภอพื้นที่ท่องเที่ยวเนี่ย เว้น
แล้วก็ยังมีมาตรการที่ต่างจากอำเภออื่นในเชียงใหม่เหมือนกัน
ใช่แต่คือเราจะไปยึดแบบนี้กับทุกจังหวัดไม่ได้
ใช่แม้ว่าเชียงใหม่เขาจะเป็นพื้นที่สีส้มนะ สีส้มค่ะ
ส่วนอีกหนึ่งจังหวัดชนบุรีกันบ้างคุณผู้ชมชนบุรีเนี่ยเป็นพื้นที่สีฟ้านำร่องท่องเที่ยวนั่นแหละ
ผู้ประกอบการส่วนใหญ่ที่นักข่าวเขาลงพื้นที่แล้วก็ไปพูดคุยมานะ
พอมีมาตรการต่างออกมาเนี่ยทุกร้านเขาก็ใช้มาตรการที่รัฐประกาศออกมาอย่างเข้มข้น
แม้ว่ารายได้รายรับจะลดลงบ้างนะคะ แล้วก็ไปคุยกับทางรองนายกเมืองพัทยานายมาโนชหนองใหญ่ ครับ
บอกแบบนี้หลังช่วงปีใหม่ตัวเลขผู้ติดเชื้อในพื้นที่พัทยามีเพิ่มมากขึ้น
แล้วก็เจอผู้ติดเชื้อแบบต่อเนื่องเลยค่ะ นี่แหละฮะกลายเป็นประเด็นแหละนะครับ
ว่าอันนี้หรือเปล่าคุณหละหลวมหรือเปล่าแต่ละร้านเนี่ยอุตส่าห์ให้เปิดแล้ว นะฮะ ใช่
เพิ่มขึ้นจากสามร้อยเตียงเป็นเจ็ดร้อยเตียงนะ

เพื่อสมทบกับทางโรงพยาบาลบางละมุง
ที่ประสานไว้ก่อนหน้านี้แล้วจัดเตรียมเตียงไว้ สองพัน เตียง
รองรับเผื่อมีผู้ป่วยโควิดมากยิ่งขึ้นนะครับ
แล้วก็เรื่องของนี่เขาบอกว่าปริมาณขยะติดเชื้อตอนนี้
เพิ่มสูงขึ้นทุกวันเพราะอะไรคุณ
ใช่ค่ะทีนี้เขาก็เลยต้องจัดจุดเลยนะว่า
เพื่อเป็นการป้องกันการแพร่ระบาดของเชื้อด้วย
ก็ต้องดูแลแบบรอบด้านเลยจริงนะคะ